ช่วงนี้ยังมีมาเป็นระยะแหละงู เหลือมนะ มาอีกแล้ว

เข้าไปกินกระต่ายของชาวบ้านที่เลี้ยงไว้

ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์งูเหมือนกัน

มากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอีกแล้วเหรอ ใช่ค่ะที่จังหวัดตากนะคะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะถึงจับไว้ได้ค่ะ
นี่งูเหลือมขนาดใหญ่สองตัวเลยนะคะ
กำลังผสมพันธุ์ใกล้กับซากไก่ที่ตายแล้ว
อยู่ในห้องเก็บของของบ้านหลังหนึ่ง
ในหมู่ที่สามตำบลท้องฟ้าอำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะคะ

เขาคุยแบบว่าไหนก็มาในบ้านหลังนี้แล้วเอามา

ตัวผู้ความยาวสามเมตรห้าสิบเซนติเมตร

ตัวที่สองนะคะเป็นเพศเมียความยาวสี่เมตรตัวใหญ่ทั้งคู่นะคะ

แต่ว่างูนี่เวลาเขาอยู่ด้วยกันแบบนี้เขาจะดุร้าย

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ
แล้วก็จับแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไป
หัวหน้ากู้ภัยบ้านตากบอกว่าช่วงนี้เจองูบ่อยก็เป็นปกติอยู่แล้ว
แต่ว่าที่ไม่ปกติกว่านั้นคือ
งูที่จับส่วนมากจะอยู่ในระหว่างการผสมพันธุ์

เพราะว่างูเขาดุร้ายขู่ฟ่อ
เขากำลังรักกันอยู่นะเราไปแยกเขานะ
ส่วนที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
งูเหลือมขนาดใหญ่ยาวกว่าสี่เมตร
นอนขดอยู่ในกรงกระต่ายของนางอัชราพร

จึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปช่วยหน่อย
ใช้เวลานานเหมือนกันนะ ยี่สิบ นาทีนี่คือนานนะคะ
ผมชอบดูจังหวะยื้อยุดแบบนี้นะคุณ
เขา พยายาม ยื้อยุดออกมาว่าจะตัวยาวแค่ไหน

พบว่าพอตรวจดูร่างกายของเขา
พบว่าที่ท้องมีขนาดใหญ่กว่าปกติ
คาดว่าจะกินกระต่ายเข้าไปจนอิ่มเลื้อยไปไหนไม่ได้

เจ้าของบ้านบอกว่าเลี้ยงกระต่ายไว้สี่ตัว
เป็นแม่พันธุ์หนึ่งตัวแล้วก็ลูกของเขาอีกสามตัว
วันก่อนลูกกระต่ายหายไปหมดเลย

สรุปรู้แล้วสี่ตัวไปไหน